เพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันประกาศ
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลใช่แล้ว
วันเสาร์นี้วันมารืนนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เราก็เลยรวบตึงเลขเด็ดเลขโดนใจ
บรรดาดารามาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคย
ไปที่อุทยานพระฤษีนารอดจังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองเพื่อไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ฤษีนารอดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ให้ท่านได้ช่วยเปิดโชคเปิดลาบให้แฟนที่กำลังรับชมอยู่
แล้วก็ขอโชคจากองค์ปู่ท้าเวสุวรรณด้วย
โดยหลังจากที่ไหว้ขอองค์ปู่เสร็จก็ได้นำประทัดไปจุดเพื่อเสี่ยงโชค
แล้วก็เพื่อให้ชื่อเสียงเนี่ยโด่งดังยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณพี่บอลด้วยจริงนะที่ส่งภาพมาให้พี่แจ๊กกะลีนบันเทิงไทยรัฐของเราตลอดเลยน่ารักมาก

ใช่นี่แหละซึ่งเลขทูบในการทำบุญครั้งนี้ของพี่บอลก็คือ
เลขเก้าหกสามคุณผู้ชม
แต่บางคนเขาก็มองเห็นเป็นเก้าหกแปดอันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเองนะคะ
ส่วนเลขปลายประทัดค่ะเลขที่ได้ก็คือศูนย์หกห้าขออภัยค่ะศูนย์หกแปดและหนึ่งห้าตามภาพที่พี่บอลโชว์อยู่เลยนะ
ใครดูอยู่พี่บอลบอกมานะคะว่าขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ทั่วหน้าเลยค่ะ
เจนค่ะ หนูชื่อเจนชอบทำบุญแล้วก็ชอบทำทาน

ว่าเรือนขวัญเนี่ยเคยไปมาแล้วไปกับพี่เอกชัยแล้วก็จ๊ะนงพนีก่อนนะ
นี้จำได้ใช่ไหมใช่รอบนี้สาวเจนก็ไปมาอีกครั้งหนึ่ง
คือจริงสาวเซนต์เขาไปมาก่อนหน้านี้สี่ห้ารอบแล้ว
ทุกครั้งที่มาก็จะมาขอพรเรื่องงานเป็นหลักอืม
แต่ก่อนที่จะเดินทางถึงวัดคุณผู้ชมเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
คือสาวเจนเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่าจู่ก็มีงู
งูเนี่ยเลื้อยตัดหน้ารถก่อนจะเข้าวัด เขาบอกว่าถ้าเกิดว่างูหรือว่าสัตว์อะไรต่างเนี่ย
ตัดหน้ารถเนี่ยให้ดูที่ป้ายทะเบียนรถ เขาบอกว่าจะมีโชคลาภความเชื่อนะคะ
ซึ่งทะเบียนรถของน้องที่เดินทางมาก็คือ เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่าอันนี้ทะเบียนรถนะ ค่ะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูเลขทูปที่สาวเจนเขาจุดได้
ละหารไร่ที่จังหวัดระยองค่ะ
กราบศักระหลวงปู่ทิมเกจิดังเบอร์หนึ่งแห่งภาคตะวันออกเลยนะ
ซึ่งวัดแห่งนี้ก็เป็นวัดที่ดังมากค่ะ
อยู่คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวระยองมานานแสนนานเลย

เรไรก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปในวัดหลายจุดด้วยกันนะคะ
คือหนึ่งวัดเนี่ยเขาบอกว่าไปได้ครบหลายที่เลย
ขอไปเลยหลายมุมหลายส่วนเลยนะ
แฟนที่รอเลขจากสาวเรลัยเลขมงคลนะ

ซึ่งครั้งนี้น้องเรลัยไม่ได้จุดทูปนะจ๊

จะได้อะไรมานั้นไปดูกันเลยค่ะ

สี่เจ็ดอะเชอรี่ ยังมีอีกคนนึงพี่หนูเล็กนะคะ
คนนี้บอกเลยว่ารับทรัพย์รับโชค

ฟังก็รู้เลยว่าชอบอะไร
แล้วก็บอกเลยว่าตั้งแต่คลอดน้องล็อตโต้มานะ
คุณแม่คนสวยของเราบอกว่าได้โชคได้ลาบมาตลอดเลย
แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงแฟนคลับของคุณแม่ด้วย
ถือลอตเตอรี่หลายใบเลยแล้วก็ข้อความเขียนเอาไว้บอกว่า เดี๋ยวนะ
รางวัลที่หนึ่งเสียล็อตโต้ดึงมาจากแผงเอง
คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไรก็ดูเอาเองแล้วกันนะ
ซึ่งเลขที่แม่หนูเล็กเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเลข เก้าหนึ่งห้าสองห้าหก นั่นเองนะคะ
แฟนที่เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ
ส่วนตัวเห็นเลขสามเยอะมากเลยอะนะคะ
เพราะว่ามันอยู่ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลใบนี้เนาะ